เดี๋ยวไปเลยไปไหนไปเลยไงไปเลยจะถึงไหมไปจังหวัดเลยอ๋อ
ไปเชียงคานจังหวัดเลยคุณผู้ชมค่ะนะคะที่นั่นเนี่ยมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งสินค้าที่เรียกว่าเป็นของขึ้นชื่อก็คือไข่เค็ม
ใบเตยนี่ต้องบอกว่าฝีมือการทำเนี่ย
ไม่ใช่ยัง ไม่ได้หมายถึงใบเตยนักร้อง ค่ะ คุณคะ ใบเตยนี่นะคะก็เป็นเป็นพืชสมุนไพรนะให้กลิ่นหอมซึ่งเขาก็เอามาใช้เป็นส่วนประกอบในการทำไข่เค็มกลุ่มแม่บ้านในพื้นที่ท่าบ่มจังหวัดเลยนี่แหละค่ะก็ทำไข่คนละใบเตยคุณ เออ อ๋อ อา ครับ
การทำไม่ยุ่งยากล่ะค่ะคุณผู้ชมก็เอาไข่เป็ดมาทำความสะอาดใช้ผ้าชุบน้ำหมาดเช็ดเอาไปหมักเกลือแล้วก็ดินสอพองที่บดละเอียด
ที่สำคัญก็คือต้องคลุกรวมกับใบเตยหั่นฝอยเอาไปพอก
ผึ่งลมเอาไว้สัปดาห์หนึ่งถ้าหากเกินกว่านั้นไข่มันจะเค็มมาก

ตอนเลยนะถูกต้องแล้วแค่นั้นแหละค่ะก็เอามาจำหน่ายได้

ฟังเสียงประธานกลุ่มไข่เค็มสมุนไพรใบเตยกันหน่อยค่ะ ถ้าเราจะเก็บไว้ทาน
งนะคะ เราก็นำมาผึ่งกับลม แต่ถ้าที่เราจะนำมาขายนะคะ เราจะผึ่งกับลมไว้นะประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ทำไมต้องผึ่งกับลมทำไมไม่เอาตากแดดให้แห้งเลย ตากแดดความเค็มถึกกับความร้อนมันจะถูกกันมันจะ
ทำให้ไข่เน่านะคะ มันจะไม่มีคุณภาพ นี่เห็นไหมทุกอย่างมันมีเคล็ดลับ มีสูตรเด็ดของเขานะคะ ครับ
คือคุณผู้ชมอาจจะคุ้นเคยกับไข่เค็มหลายสูตรมาแล้วถูกไหมคะคุณผู้ชม
แต่ว่านี่เป็นอีกจุดเด่นหนึ่ง

ยังได้กลิ่นหอมของใบเตยด้วย
นี่ก็ถือว่าเป็นสูตรที่เขาคิดค้นขึ้นมา
เพราะใบเตยจะช่วยลดความขาวของไข่เป็ดนะคะ
แล้วก็ช่วยถนอมอาหารให้เก็บไว้ได้นาน
เพิ่มมูลค่าให้แก่ผลิตภัณฑ์ด้วย
ที่สำคัญสร้างรายได้ให้กับชุมชนแบบนี้
ใครไปเลยอุดหนุนซื้อกลับมาฝากน้องใบตองด้วย
ขอบคุณค่ะ
จากใบตองก็จะถึงพวกเราด้วย
เอาล่ะพวกเราก็จะได้รับอานิสงฆ์จากน้องใบทองไปด้วยนะครับ
ล่ะคุณเนี่ยก็มาแตะตัวฉันตลอดเลย

ไม่ใช่กรวดน้ำ

ไม่ได้เลย